เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ

เขาเป็นคู่รักหญิงกับหญิง

ฝั่งผู้หญิงที่ห้าวเนี่ยชื่อว่าคุณแก้วครับ
ไปมีเรื่องกับแม่ของแฟน

กูจะมาเอาชีวิตมึงกูจะเอามาเอาชีวิตมึง
ฝันซ้ำแล้วเดี๋ยวให้ดูท่านะ
ตอนที่เธอฝันเธอมีอาการแบบนี้
อันนี้แฟนเนี่ยถ่ายคลิปเธอไว้ตอนนอนค่ะ

แล้วแฟนของคุณแก้วที่ถ่ายคลิป

หนักมากกดมือถือถ่ายคลิปถ่ายไม่ติด
แล้วก็มาติดตอนที่แบบอาการแบบดีขึ้นแล้ว

ซึ่งคุณแก้วเนี่ยก็จะเหมือนกับท่องคาถาอะไร

เหตุการณ์มันไม่ได้มีแค่นั้นนะมันยังมีพวกร่องรอยตามร่างกาย
ถามว่ามีรอยอะไรล่ะบางทีมีรอยเล็บขวน
มีรอยขูดมีรอยนิ้วคนที่แบบเนี่ยดูสิ
จับตามเนื้อตามตัวแบบนี้คุณผู้ชม

ตัวเองบอกว่า ฝันว่านางมา อยู่ปลาย เตียง ใช่ไหม แล้วทีนี้จะลอง ใช่ แล้วเนี่ย ดูสิเห็นไหมข่วนไปถึงแบบตรงเท้าอะ
ฝั่งคุณแก้วบอกว่าเนี่ยโดนผีทำ
ซึ่งคุณแก้วเนี่ยนะคะกับแฟนแฟนก็คือคุณหนุ่ย
นางสาวกัญญาพักเนี่ยนะตัดสินใจส่งเรื่องไปถามหมอปลาเลย
เพราะว่าเธอเชื่อว่าเธอโดนอะไรแน่
นักข่าวของเรานะไปหาคุณแก้วกับคุณหนุ่ย
เพราะว่าคุณแก้วกับคุณหนุ่ยเนี่ยเพิ่งกลับมาจากศรีสะเกดค่ะ

พอกลับมาถึงปั๊บเนี่ยก็มาอยู่โรงแรมที่กรุงเทพ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนพฤษภา
คุณแก้วเนี่ยน้อยใจแม่ของคุณหนุ่ย
เหมือนกับมีปัญหากันก็เลยเหมือนกับประชดจะฆ่าตัวตาย
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปจะไปฆ่าตัวตายค่ะ
ทีนี้ตอนนั้นมอเตอร์ไซค์เสียหลักตกข้างทาง
แล้วแก้วมีอาการแปลกจริงคุณแก้วขี่มาคนเดียวนะคุณผู้ชม
แต่ภาพที่อยู่ข้างหลังที่เราทำ immersive graphic อะ
อันนั้นแหละคือสิ่งที่คุณแก้วฝันถึง
เป็นผู้หญิงสวมแบบชุดไทยโบราณผ้าถุงเขียวสบายเหลือง
กูจะเอามึงให้ตาย โชคดีนะมึงไม่ตาย อืม
อีกนิดเดียวจะถึงเสาไฟฟ้าอยู่แล้วมึงดวงดีนะที่ยังไม่ตาย
แล้วคุณแก้วก็ต้องสวดเนี่ยนโมตัสสะอยู่แบบนี้ค่ะ
ตอนที่ฝันนะนะหลังจากนั้นฝันทุกวันเลยจริงค่ะ
แล้วก็มีการเอาข้าวเอาปลามาให้กินเอาอกเอาใจด้วย
ซึ่งตอนนั้นคุณหนุ่ยเห็นอาการว่าคุณแก้วเป็นแบบนี้เลย
พาหนีเข้ากรุงเทพปรากฏว่าพอไปนอนโรงแรมที่แรกเนี่ย

เป็นเมียมึงคนเดียวเหรอแล้วกูสองคนไม่ใช่เมียมึงเหรอ

ถึงขั้นขนาดคุณแก้วบอกว่าเดี๋ยวจะบวชให้นะ

ใช่ ฝั่งวิญญาณที่ใส่ชุดไทยบอกว่า
กูไม่เอากูไม่เอาบุญแบบนี้ค่ะ

แล้วจู่เป็นลมจนต้องกลับโรงแรม

จากโรงแรมที่หนึ่งไปโรงแรมที่สอง

ขนาดนอนกลางวันยังฝัน

คือมันเกิดขึ้นหลังจากที่แบบเธอฝัน

โรงแรมที่สามก็ยังมีวิญญาณตามมาอีกมาตอนตีสองค่ะ
จังหวะนั้นนี่คือคุณแก้วคุณแก้วเองก็ไม่ไหวแล้ว
คุณหนุ่ยเห็นแฟนตัวเองเป็นแบบนี้ก็เลยอยากให้หมอปลามาช่วยค่ะ
อย่างหนึ่งนะคุณแก้วบอกว่าตัวเธอเป็นโรคซึมเศร้า
แล้วไอ้การเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย
เธอไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องฝันร้ายแบบนี้

คุณแก้วบอกด้วยว่าตอนฝันแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก

หมอปลาบอกแบบนี้บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณแก้ว
มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าจุดที่เกิดอุบัติเหตุ
ตอนที่คุณแก้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปจะฆ่าตัวตายแล้วก็ตกแบบตกข้างทาง

เคสแบบนี้หมอปลาเคยเจอมาแล้ว
นี่โดนผีเล่นงานอยู่เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้
จะไปตรวจดูอาการของคุณแก้ว

แต่ถ้าสมมุติเกิดว่าเป็นเรื่องทางทางวิทยาศาสตร์
คุณหมอหมูอะคุณหมอหมูที่มสวอะ

คือท่านเคยบอกว่าคนที่มีอาการซึมเศร้า

อันนี้มันเป็นสิ่งที่แบบมันจะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้า
แล้วเวลาฝันร้ายก็จะฝันว่าแบบอยู่ในที่มืดอยู่ในที่แคบ

พอร่างกายมันเครียดมันก็จะทำให้เกิดอาการพวกแน

อันนี้มันเกิดขึ้นได้กับคนที่เป็นโรคซึมเศร้า